สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
บริษัททีวีไดเร็คจำกัดมหาชน
สาวๆครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติภารกิจของเรา
คณะกรรมการของเรามีอะไรเล็กน้อยอยากจะแนะนำ
เชิญพบกับคณะกรรมการครับ คุณธัญญาพี่ม้านะครับ คุณเนยและพี่รักธัญญาครับ
สาวงามของเรารอฟังอยู่เชิญครับ
ก็ดูจากการแต่งหน้าตัวเองทำกันได้ดีมากๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มั่นใจว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะแต่งเพื่อนเราให้สวยออกมาได้
ถ้าเกิดเราไม่มีความอิจฉาริษยากัน และจะทำให้เพื่อนไม่สวย

เออคงรู้นะ ว่ามันจะต้องมีใคร ชนะ เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
แล้วก็จะต้องมีคนที่พ่ายแพ้ ไปอีกหลายคนเลยทีเดียว
ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำให้เพื่อนคุณ
เพื่อนคุณจะทำให้คุณ
มันเป็นเรื่องที่ ลองคิดดูเอาก็แล้วกัน

ให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเห็นคล้อยไปด้วยนะ

ดังนั้นเราเรียนรู้กันหมดแล้วเนาะ

ดังนั้นนำมาใช้กันเลยนะคะนำมาใช้กันเลย
สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ที่น้องๆจะได้รับเนี่ย
พี่เนยเชื่อว่าจะรู้กันเลยทีเดียวว่า
เพราะอะไรเราถึงต้องการผู้หญิงที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยเท่านั้น

เดี๋ยวช่วยมาบอกเราด้วยว่าเรามีอะไรด้วย
เราจะมีน้ำใจด้วยหรือเปล่า อันนี้อยากเห็น
มาถึงวินาทีแรกของภารกิจแรก

เพราะนับจากนี้ไปมิตรภาพความเป็นเพื่อนมันจะพิสูจน์ว่า
ใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นผู้แพ้
หรืออยู่ตลอดการแข่งขันหรือไม่
ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสี่ท่านครับ

คุณมีเวลา สิบห้า นาทีแต่งหน้ากับเพื่อนคุณ
แล้วอีก สิบห้า นาทีให้เพื่อนคุณแต่งหน้าให้คุณ
หลังจากนั้นแต่งตัวนะครับ
ทำผมสายสะพายมงกุฎถ่ายกดได้สิบชัตเตอร์
แล้วอย่าลืมนะครับว่าคุณต้องเลือกเพียงแค่หนึ่งภาพที่ดีที่สุด

เชิญปฏิบัติภารกิจของคุณได้ณบัดนี้ครับ

ไม่เละไปเหรอวะน่ะ แล้วทำ
ทำไมแป้งหกอย่างเงี้ยเพื่ออะไรอะ

เป็นอายไลเนอร์ที่หางเส้นใหญ่มาก

เมื่อแบบว่าพี่ม้าหนึ่งพูดแบบว่า

ลักนั่งมองอยู่นอกวงมันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นมันมีคือ
มีความไม่ไว้วางใจเพื่อนเกิดขึ้น
ผู้ที่ถูก เพื่อนแต่งหน้าอยู่คนที่เป็นแบบให้วางกระจกลง
ห้ามดูกระจกเพราะถ้า
และเรามองกระจก นั่นแปลว่าเราไม่ให้เกียรติเขานะ
มือไม้สั่นไม่ใช่ไปทิ่มลูกตาดำเพื่อนนะ
เชิงเอาพู่กันไปทาอายไลเนอร์แล้วสมหน้า

แล้วสรุปเบอร์หนึ่งจะเขียนให้เขาสวยอย่างนี้ไหม
เสร็จจบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สิบ

เริ่ม มีไหม
ก็พอสมมุติกรรมการมาพูดอะไรอย่างเงี้ย

มั่นใจในการทำหน้าให้เรา

แต่มันก็มีรอยบางๆอยู่นะของอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตายตาย
ยังไงกัน ดูแสง สิบ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวางทุกสิ่งทุกอย่างลง หาองศาขนาดนั้นเลยเหรอ

พยายามส่งกำลังใจให้กับคนหนึ่งใน สิบสี่ คนที่คุณโปรดอยู่
แต่ตอนนี้คณะกรรมการบอกเลยว่า

พวกเธอจะทำได้ดีขึ้นหรือไม่
ภารกิจล่ามงกุฎก็ต้องชิมลางด้วยการถ่ายแบบพร้อมมงกุฎพวกเธอ

เพื่อให้ได้ช็อตที่ดีที่สุด และหนึ่งคนที่แย่ที่สุดจะโดนให้พักจากการแข่งขันนั่น
หมายความว่าเธออาจจะไม่ได้ร่วมโชว์ในคืนวัน

อันนี้คือดีสุดแล้วจริงๆเหรอ?

ตลอดเวลาซึ่งเราเรียกว่ามากไปด้วยซ้ำ หญิงสาวสูงอายุไปนิดนึงอะค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด
International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกอง

เลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน ยี่สิบ คลิป และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้